คุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปที่สอนอเพชรเกษมค่ะ

คุณวิรายุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่น
เดี๋ยวให้รายงานสดมาเลยนะคะคุณวิรายุทธ์ค่ะ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีทั้งสองท่านนะครับผม
วิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีขณะนี้รายงานสดอยู่ที่
หน้าห้องประชุมไทยวัดบนชั้นสองของสถานีตำรวจนคร
บาลเพชรเกษมนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาช่วงเวลา
ประมาณสี่ทุ่มตรงนั้นตำรวจได้คุมตัวนายมนตรี
ใหญ่กระโทกนะครับผู้ต้องหาข่มขืนลูกบ้านสาว
วัยสามสิบหกปีที่คอนโดแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษม
คุมตัวมาถึงที่สนเพชรเกษมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เมื่อช่วงเวลาสี่ทุ่มตรงที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็
นำตัวผู้ต้องหานั้นเข้าห้องประชุมไทยวัดอย่างรวดเร็วนะครับ
โดยสื่อมวลชนหลายสำนักตามภาพที่เห็นก็จะมีสื่อมวลชนหลายสำนักนั้น
เฝ้ารอการทำข่าวอยู่ที่หน้าห้องประชุมนะครับ
โดยการนำตัวมานั้นเดินทางมาจากสพวังน้ำเย็น
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
จากนั้นใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงในการเดินทาง
เวลาสี่ทุ่มตรงนั้นก็เดินทางมาถึงที่สอนอเพชรเกษม
โดยนำตัวผู้ต้องหานั้นขึ้นทางบันไดด้านหลังของสอนอนะครับ
สำหรับนายมนตรีใหญ่กระโทกนั้นถูกสารอาญาจังหวัดธนบุรี
นุมัติออกหมายจับในข้อหาข่มขืนกระทำชำเลาผู้อื่น
และข้อหาบุกรุกเคหาสถานในเวลากลางคืนนะครับ
หลังก่อเหตุเจ้าตัวนั้นเดินทางกลับไปที่บ้านแม่
ในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสะแก้วเพื่อหลบหนี
กระทั่งวันนี้ตำรวจได้มีการปิดล้อมพื้นที่นะครับ
เพื่อจับกลุ่มในบางช่วงบางตอนนั้นเจ้าตัวมีการยิงปะทะสวนกับเจ้าหน้าที่ด้วย
กระทั่งช่วงเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ
บนตรีได้เข้ามอบตัวกับตำรวจที่บ้านพักของตัวเอง
เพราะกลัวว่าจะถูกวิสามันนะครับ

กระทั่งตำรวจนั้นคุมตัวไปสอบปากคำในพื้นที่สพวังน้ำเย็น
จากนั้นช่วงเวลาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมาก็นำตัวมาดำเนินคดีในพื้นที่สอนอเพชรเกษมนะครับ
มีรายงานว่าในอีกสักครู่นั้นจะมีการแถลงข่าวการจับกลุ่มของตำรวจนะครับ
นำโดยพลตำรวจตีโชคชัยงามวงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
และพลตำรวจเอกพรชัยชะลอเดชรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเก้า
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานั้นทั้งสองท่านได้เดินทางมาถึงที่สนเพชรเกษมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับบรรยากาศตอนนี้ข้างในห้องประชุม ไทยวัดของ สนเพชรเกษมนั้น
ตำรวจยังคงสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งหลังจากนี้อีกไม่กี่นาทีหลังจากนี้น่าจะมีการแถลงข่าว
เกิดขึ้น ค่ะขอบคุณคุณวิรยุทธ์และทีมข่าวนะคะ ทันทีที่ตำรวจแถลงเดี๋ยวเราจะตัดกลับไปที่สนเพชรเกษมทันทีเลยค่ะ เพราะว่านี่เป็นเจ้าของ